เอาส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดเอาไว้เมื่อเบรกที่แล้ว
เรื่องของพ่อค้าลอตเตอรี่ที่ฆ่าปาดคอหนุ่มวัยสิบแปดปี
ตำรวจสนโชคชัยคุมตัวพ่อค้าลอตเตอรี่คนนี้นะคะมาที่ซอยนาคนิวาสยี่สิบเอ็ด
ลาดพร้าวไปฝากขังแล้วก็ตัวของพ่อค้าลอตเตอรี่คนนี้เนี่ย
เขาก็ยังคงอ้างบอกว่าที่ทำไปเพราะป้องกันตัว
เพราะว่ามีปากเสียงกันถ้าเขาไม่ฆ่าทางฝั่งนู้นก่อนเนี่ย
ฝ่ายผู้ตายจะตามมากระทืบเขาว่าอย่างนี้นะคะ
ทางพนักงานสอบสวนสนโชคชัยเขานำตัวนายสุรศักดิ์จุนเพชร
พ่อค้าลอตเตอรี่ผู้ต้องหาฆ่าปาดคอนายวิสรุตบุญจริกอายุ สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นอดีตลูกจ้างร้านอาหารอีสานไปฝากขังศาลอาญารัชดาผลัดแรกค่ะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
โดยคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าเป็นคดีอุชกันนะคะ
มารอพบด้วยโดยเล่าให้ฟังบอกว่าปกติแล้วผู้ต้องหาก็ประกอบอาชีพขายลอตเตอรี่
หลังจากขายลอตเตอรี่เสร็จแต่ละงวดค่ะ
เพื่อไปรับยาเกี่ยวกับอาการทางประสาทมีอาการทางประสาทนะคะ
โดยรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
อาการทางประสาทเนี่ยมีมานานนับสิบปีแล้ว
แต่ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาบอกว่าไม่ได้กลับบ้านไปรับยา
อาจจะทำให้ผู้ต้องหาขาดยาแล้วอาการกำเริบ
ที่ผ่านมาก็เลยจะมีอาการขี้โมโหทะเลาะกับคนรอบข้างบ้าง
แต่ไม่เคยถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ซึ่งนายวิสรุธผู้เสียชีวิตอดีตก็เคยเป็นลูกจ้างร้านอาหารอีสาน
ในซอยนาคนิวาสยี่สิบสาม ก่อนเกิดเหตุเดินทางไปพบเพื่อนที่ร้านอาหารอีสานดังกล่าว
ขณะที่ผู้ต้องหานั่งดื่มเบียร์อยู่ในร้านและขอซื้อมะนาวจากทางร้านค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็นำไปให้แต่ผู้ต้องหาบ่นว่ามะนาวราคาแพง
แล้วจากนั้นมีปากเสียงกันด้วยเรื่องมะนาวนี่แหละ จากนั้นผู้ต้องหาเดินออกมานอกร้าน
ผู้เสียชีวิตและเพื่อนก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปและไปทะเลาะกันต่อนะคะ
บริเวณป้ายรถเมย์ปากซอยนาคนิวาสยี่สิบเอ็ด
ผู้ต้องหาจึงใช้มีดที่พกมาด้วยปาดคอนายวิสรุตจากนั้นนายวิสรุตวิ่งไปขอความช่วยเหลือ
หน้าร้านอาหารอีสานก็มีรุ่นน้องเนี่ยพาเขาขึ้นรถจักรยานยนต์
จะพาไปส่งโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าหมดสติแล้วตกรถไปจนเสียชีวิตกลางทางนะคะ
หลังเกิดเหตุทางชุดสืบสวนสนโชคชัยก็ออกติดตามตัวคนร้ายที่หลบหนี
จนกระทั่งพบว่านั่งอยู่ข้างถนนกลางซอยนาคนิวัฒน์ยี่สิบเอ็ด
ลักษณะก็คือนั่งขัดสมาธิพนมมืออยู่แล้วก็ยังมีการท่องคาถาบางอย่างด้วย
เขารับสารภาพค่ะบอกว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง
แต่ผู้ตายมากระทืบเขาก่อนก็เลยใช้มีดป้องกันตัว
ไม่คิดว่าจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวมาสอบสวนที่สนโชคชัย
ก่อนนำตัวฝากขังช่วงสายที่ผ่านมานี่แหละค่ะ